ก็เอาไปชุดเดียวค่ะ จนคนเขาลือว่าจะแต่งจริง

แต่งงานถ่ายรูปเล่น ก็ใส่ถ่ายให้เขาอ่าใช่ ก็แบบเรากลัว มันจะแบบเป็นเคล็ดเป็นอะไรที่แบบเออ

ใส่ชุดแต่งงานมาเยอะมากเลยค่ะ
ถ่ายแฟชั่นเดินแบบเครื่องเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเราเรา

เพราะจริงสุดท้ายมินมองว่าการแต่งงานมันคือ
มันคือการที่คนสองคนสามารถ
ยังมีชีวิตเป็นของตัวเองแล้วก็อยู่ร่วมกันได้
แต่รอบนี้ไม่ได้หิ้วที่หิ้วไปคือไม่ได้ไปถ่ายแบบแฟชั่นอะไรใช่ไหม เอ่อ

เออแต่ว่าก็นอกนั้นก็ส่วนใหญ่จะถ่ายเล่นแหละ
คือประเทศเขาเป็นประเทศที่ถ่ายอะไรก็สวย

พี่เขาพี่เขาห่อ

ปีหน้าได้จริงไหมคะ อะไรนะคะ?

สั่งได้นะคะ โอ้

โอ้ พี่เขาพี่เขารอ
เขาไหวไหมเหรอต้องไปถามเขา

เกินพูดเรื่องนี้กับเราบ้างไหมว่าเอออยากแต่ง อยากแต่งอะไร
ตอน ตอนแรกๆก็คงมี
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลังๆก็ไม่ไม่ได้มี
พูดถึงแล้วเออเพราะเราก็
ไม่รู้เราพูดเล่นจนเขาคิดหรือเปล่าไง

ครอบครัวล่ะคะทั้งสองฝ่ายแบบถามถามไหม

เป็นแนวแบบชอบทำงาน

อะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็วันไหนก็วันนั้นแหละ

ตอนนี้เหรอคะ เออถ้าตอบตอนนี้
นี่คือเขาน่าจะดูอยู่นะคะ ไม่ได้สิ
เราต้องให้เขาถามแล้วค่อยตอบ อืม เรื่องก่อนกับวินบางอย่างเรื่องงานแต่งอะไร
เขาก็มีอาจจะบอกบอกว่าเขา
แบบเหมือนวัยเขาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่นานแล้ว
นะ นานมากแล้วค่ะ แบบ แต่พอคนแซวเยอะๆมันเป็นกดดันไหมคะว่าแบบ ไม่กดดัน
มันเป็นเรื่องธรรมชาติก็เชียร์เนาะเราเข้าใจ
เออแล้วก็ลุ้นๆแล้วก็เรามองว่าอะอย่างคบ
กันคนก็จะมองว่าแต่งเมื่อไหร่อย่างพอแต่งงาน

ที่สองเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็มองว่ามันเป็น
มันเป็นเรื่องน่ารักที่เวลาเจอกันเราต้องแซ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะ เยอะมากเลย แต่กอง เชียร์เยอะนะ

ป๊าว่าไงบ้างป๊าก็เชียร์คนนี้หนักเหมือนกัน ป๊าป๊าไม่ได้เชียร์ป๊าป๊าไม่ได้เชียร์
อะไรเลยเออป๊าป๊าเขาก็แล้วแต่แต่ว่าล่าสุด
อาจจะมีแซวๆนิดหน่อย เออเขาก็เขาก็
เห็นเพื่อนแต่งงานเยอะ เออเขาก็บิน
มากรุงเทพแล้วเราก็เห็นเขามาบ่อย
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามบอกมางานแต่งงานบ่อย
มากเลย เราก็ทำไมคนแต่งงานเยอะ
นี่ฤดูอะไรเนี่ยแต่งงานเยอะ
มากเลยเขาก็เลยบอกว่าแต่งบ้างไหมล่ะ
แสดงว่าป๊าก็โอเคกับคนนี้
เขาคงแซวอะ

อุ๊ยอย่าพึ่งสิ
อันนี้อันนี้

เซอร์ไพรส์ อันนี้เซอร์ไพรส์มาก
อีกอีกสักพัก มีพ่อมีถามเออกับคน
นี้แบบมองอนาคตอะไรไว้ไหมอะไร ก็จริง
ก็มีคุยนะคะอืมแล้วก็เราก็มี

คืออย่างวัยเราอะเรา

แม่เราอืมไม่ว่าจะเป็น
คือถ้าเกิดว่าบอกว่าพี่ที่สนิทหรือ
ว่าแฟนหรือว่าคนรักในอนาคตอะ

เนาะเออคือคือชีวิตมันคือการเติบ
โตแล้วก็เรียนรู้เนาะไม่ว่ามันจะ
ถูกหรือมันผิดแต่ว่าสิ่งสุดท้ายก็คือ
เราเรามีความสุขกับปัจจุบันหรือเปล่า
เพราะนั่นคือความหมายของชีวิตไงเออแต่ถ้าเราใจ
เราอยู่แค่แบบอนาคตจะแต่งยังไง
ต้องฟิกว่าต้องมีอย่างนี้
นี้สินสอดเท่านี้มินว่าชาตินี้มินไม่ได้แต่งพอดี
คนกดดันมากเลยอะ
ลูกเฮียตีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมัน
ก็มินว่าเราเราใช้ชีวิตแบบอย่าเสียดาย
มันอะอืมคือทุกทุกวินาทีปัจจุบันอะมันมันต้องมี
ความสุขอะแล้วจริง ๆ ก็สำหรับ

ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณคุณลองกลับไปดูว่าการใช้ชี
ของเราอะงานอะไรอย่างเงี้ยคนรักบางที
เราก็โหยหาเนาะอยากจะอยากจะก้าวหน้าจนบาง
เราไม่ได้ดูว่าปัจจุบันเรามีความสุขกับ
มันไหมอะเออแม้มันจะเป็นแค่การเติบ
โตเล็กๆน้อยๆอะแต่ว่าจุด
ท้ายคือ ถ้าคุณไม่ได้มีความสุขกับปัจจุบันเลยอะ
เราก็เหมือนใช้ชีวิตแบบ nothing ไม่มีอะไร เรื่อยๆไป
เลย มิน happy กับความรักครั้งนี้มาก มินว่ามิน
ปี้กับการใช้ชีวิตมากกว่า เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
มินได้เหมือนได้มีสติกับตัวเองได้ใช้ชี
วิตได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
ชอบงานแบบไหนชอบเป็นคนชอบทำอะไร
คือคือที่ผ่านมาเราเรียนเนอะ
เรียนแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานเราก็คว้ามัน
ไว้ซึ่งซึ่งตอนนั้นเราก็ทำได้ยอดเยี่ยม

โตเรามองว่าเฮ้ยการใช้ชีวิตอะมันคือ
มันคือความประสบความสำเร็จในชีวิต
เพียงด้านใดด้านหนึ่งไม่ใช่ด้านการเรียน
ไม่ใช่ด้านการงานไม่ได้ด้านความรักแต่
ว่ามันคือทั้งหมดอะครอบครัวทุกอย่างมัน
มันลงตัวมากเลยปีเนี้ยเออเราก็เลยรู้สึกมี
ความสุขมากเลยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอ
นะคะ Happy New Year ทันไหมได้ไหมอะ ตรงนู้นตรงนู้น